คุณผู้ชมครับหลังจากที่พบฉลามอยู่ที่บริเวณหาดทรายน้อย
แล้วก็บริเวณวัดถ้ำเขาเต่าที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
แล้วก็ทำร้ายนักท่องเที่ยวบาดเจ็บไปหนึ่งคนนะครับ
ทำให้ทางจังหวัดต้องวางทุ่นตะข่ายบริเวณพื้นที่ทะเลแถวนั้น
เพื่อป้องกันอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะลงเล่นน้ำทะเลนะครับ
อย่างไรก็ตามครับทางนักดำน้ำมืออาชีพก็มีข้อติติงและข้อทักท้วงมานะครับ
โดยกังวลว่าการที่ไม่ศึกษาอย่างรอบครอบในการดำเนินการนั้น
อาจจะกระทบต่อเรื่องการอนุรักษ์แล้วก็พื้นที่ต่างในทะเลได้
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ กระแสพบฉลามหัวบาตรตัวเต็มวัยยาวกว่า สอง เมตร ดำผุดดำว่ายร่วม สิบ ตัว บริเวณวัดถ้ำเขาเต่าที่หัวหิน สังคมยังคงให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดช่างภาพใต้น้ำที่มีประสบการณ์ดำน้ำในทะเลทั่วโลกกว่า สามสิบ ปี
โดยในนัทสุมนเตมีได้ออกมาเล่าถึงประสบการณ์การพบเจอฉลามจากทั่วโลก
โดยชี้ว่าฉลามไม่ใช่สัตว์อันตราย แต่ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน
ฉลามกัดที่หาดทรายน้อยก่อนหน้านี้
โดยยืนยันว่าเป็นการเข้าใจผิดของฉลามที่คิดว่าเป็นอาหารเท่านั้น
โดยเฉพาะเวลาที่นักท่องเที่ยวว่ายน้ำจะเกิดแรงกระเพื่อม
แนะว่าเมื่อลงไปในน้ำเมื่อเจอฉลามควรอยู่นิ่งไว้
เพื่อที่ฉลามจะได้ไม่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นอาหารของมัน
นอกจากนี้ตัวเขายังสนับสนุนแนวคิดจากภาครัฐ
ที่จะยกพื้นที่โดยรอบวัดถ้ำเขาเต่า
เป็นแหล่งอนุบาลลูกฉลามเพื่อการอนุรักษ์

พร้อมชี้ว่าการวางทุ่นตาข่ายเพื่อป้องกันฉลาม
ทำให้ฉลามไปติดกับตาข่ายและตายได้
ซึ่งในต่างประเทศมีการถกเถียงว่าอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด
ฉะนั้นภาครัฐควรรับฟังความคิดเห็นแบบรอบด้านเสียก่อน
ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ อย่างออสเตรเลียเนี่ยหรือว่าอย่างแอฟริกาใต้เนี่ย
เขาได้มีข้อถกเถียงกันในเรื่องของการที่ขึงตะข่ายล้อมชายหาดเนี่ย
ว่ามันอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียโดยไม่ตั้งใจเกิดขึ้นได้
ฉลามอาจจะไปติดตะข่ายตาย
คนออสเตรเลียหลายๆคนยังเรียกร้องให้เอาตะข่าย กั้นกั้นฉลาม

เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมีฉลามที่ไม่ใช่ฉลามขาว

ด้านภาครัฐมีความคืบหน้าที่น่าสนใจ

ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่
กรณีการเสนอพื้นที่บริเวณวัดถ้ำเขาเต่า
อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเพื่อดำเนินการแล้ว เบื้องต้นมอบหมายให้ทางสำนักงานอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทำการศึกษา ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ วันนับ
โดยพื้นที่ที่จะประกาศเป็นเขตพื้นที่คุ้มครองทางทะเล
ครอบคลุมบริเวณวัดถ้ำเขาเต่าทั้งหมด
และยาวไปบริเวณพื้นที่หาดถ้ำเขาเต่า
และบริเวณพื้นที่หาดทรายน้อย
ส่วนข้อกังวลเกี่ยวกับการวางทุ่นตาข่ายเพื่อกันฉลาม
อาจทำให้ฉลามไหว้มาติดตะข่ายตายได้นั้น
ผู้อำนวยการสำนักงานบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สี่

ชนิดตาข่ายที่ใช้เป็นโพลีเอสเตอร์
ซึ่งฉลามจะไม่มาติดตะข่ายแน่นอน
เพราะมีการทดลองใช้ร่วมกับนักวิชาการที่หาดละมัย
เกาะสมุยก็ไม่ปรากฏว่ามีปลาชนิดไหนมาติดตะข่าย

พร้อมยืนยันจะเดินหน้าวางทุ่นตะข่ายกั้นฉลามต่อไป
เพราะมีการสอบถามความเห็นรอบด้านแล้ว
นักวิชาการชาวบ้านชาวประมงในพื้นที่

อย่างน้อยก็สามารถสร้างความมั่นใจได้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน